การที่มีชื่อผู้ถูกร้องคือคุณพิธาเนี่ยมีชื่อนามสกุลและไม่มีห้อยท้าย
กฎหมายเนี่ยพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยให้ถือว่าถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ขอเองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ก็จะดอกจันทร์ให้เห็นว่ามีวัตถุประสงค์
ประมาณสี่ข้อหลักที่เกี่ยวกับการทำสื่อมวลชน
คุณพิธาในฐานะผู้ถูกร้องในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้ง
นะครับก็มีสิทธิ์แก้ข้อเก่าหาซึ่งกรกตท่านก็เคยให้ข่าวอยู่แล้ว

พอเซ็นเข้าปุ๊บเนี่ยผมก็นั่งดูเสร็จพอผมเห็นลายเซ็น
ฉุกใจขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้สสเนี่ยต้องไม่อยู่ภายใต้อานัตมอบหมาย
นั้นการเซ็นโดยโดยนามหัวหน้าพรรคเนี่ยผมเมื่อเห็นรัฐธรรมนูญ
ผมก็นึกถึงมาตรา ยี่สิบแปด กฎหมายพรรคการเมืองขึ้นมาทันที
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
ตามเรื่องการเมืองไทยกันหน่อย
มันต้องตามกันต่ออีกนานแล้วครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเมื่อสักครู่นี้เหมือนที่ท่านเห็น
ทั้งเรื่องหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

แคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรี
โอ้โหมันทำไมขวากหนามมันเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะฮะ

ท่านผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรปริญญาเทวานรมิตกุล
ขวากน้ำต่างของคุณพิธาอะไร
มันดูที่แบบเป็นอุปสรรคที่มันยากที่สุดนะขณะนี้

โอ้โหต้องคุยกันต่อเนื่องยาวจนกว่าจะได้นายกนั่นแหละ
วันโหวตไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับอาจารย์ถ้าเกิดจะดูจากกรณีของคุณพิธาในขณะนี้เนี่ย
ปมหุ้นสื่อไอทีวี กับการหาเสียงโหวต
ตอนนี้ต้องหาอีกหกสิบสี่เสียงนะให้ถึง
เจ็ดหกเมื่อวานสสก้าวไกลรถไปคนหนึ่ง อะไรน่าจะยากกว่า
ความจริงมีอันที่สามด้วยนะ คือกกตการประกาศผลของกกต. อะไรฮะ

ต้องติดตามดูกันเพราะว่าส่วนต่างความต่างระหว่าง เพื่อไทยกับ พรรคก้าวไกล

คือตอนนี้สสเขตหนึ่งร้อยยี่สิบสองเท่ากัน
ก็แปลว่าแปลว่าแปลว่าที่ว่าต้องการหกสิบสามเนี่ยไม่ใช่แล้วต้องหกสิบสี่

หกสิบสี่เพราะว่าในเข้าใจว่าประจินบุรีใช่ไหม
เขาประกาศใหม่ว่ามันมีคะแนนที่มันเขาบอกว่าค้างท่ออยู่ไม่ได้นับ

ทำให้ภูมิใจไทยได้ไปไม่ใช่ก้าวไกลก็แปลว่าทางภูมิใจไทยเขาลดลงไป

ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่ารัฐมนูลเนี่ยนะครับ
ให้ กกตเนี่ยประกาศผลให้ได้ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน

ทีนี้มันก็จะมีขั้นตอนนี้ว่าจะประกาศอย่างไรรับรองกี่คนอะไรต่างเนี่ย
มันมันก็มีผลเยอะนะครับในแง่ของคือถ้าหากว่าสมมุตินะฮะอ่า
เกิด ต้องการจะช่วยสมมุติ นะครับ ใครขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะมีผลพลิกได้เหมือนกัน เกิด แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น
คือเราก็ต้องเชื่อมั่นว่ากกตก็ต้องก็ต้องเที่ยงธรรม เกิดพรรคนั้นประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
เอาง่าย น้อยน้อยกว่าพรรคนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเกิด สมมติว่าประกาศก้าวไกลให้น้อยกว่าเพื่อไทยสักสิบเสียงก็จะมาเท่ากันเลย
ตัวอย่างเช่นดังนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่อง ได้รับการประกาศรับรองเป็นสสจากกกตเนี่ยกี่คนด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์กันเรื่องนี้ โอเค แต่เรื่องหุ้นสื่อไอทีวีก็สำคัญ สำคัญ
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอคุยกับคุณเรืองไกรก่อน
ครับ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ไปยื่นเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมคุยทางสายโทรศัพท์เนี่ยนะฮะสวัสดีครับคุณเรืองไกรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปริญญาด้วยครับ ครับ ครับ
คุณเรืองไกรฮะ เมื่อวานนี้ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
เรื่องหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา ครับก็อย่างที่แถลงผู้สื่อข่าวไปครับ
คุณเรืองไกรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะมันตกลงมันเป็นมายังไงเนี่ย
ได้ข้อมูลจากใครยังไงถึงไปยื่นเรื่องการถือครองหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยฮะ
ครับก็จริงจริงเมื่อเมื่อเห็นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องเอ่อ
หาเพิ่มเติมนะครับในในฐานะคนตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็เราก็ดู กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นสิ่งแรกนะครับ
เรื่องวัตถุประสงค์นะครับเรื่องงบการเงินนะครับ
รายชื่อผู้ถือหุ้นครับครับแล้วก็เราก็มาดูเรื่องของเอ่อ
เอกสารที่อยู่ที่อื่นอีกนะครับไอทีวีเป็นบริษัท จำกัดมหาชน
ก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง ในเว็บไซต์ไอทีวีทุกวันนี้
ก็จะมีเรื่องข้อมูลหนังสือเชิญการประชุมนะครับ
รายงานการประชุมรายงานประจำปี ครับนะครับ
เขาก็มีตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะครับ คุณคุณ อันนี้ผมก็ย่อยมาแล้วก็ไปอ่า
เมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ผมจะจะถามคุณเรืองไกรอีกทีแต่ว่าคุณเรืองไกรว่า
จุดเริ่มต้นเลยของการมาตรวจสอบเรื่องนี้ฮะ
ได้ข้อมูลมาจากใครฮะหรือว่าไปเจอข้อมูลตรงไหนมา
ก็อย่างที่เรียนนะฮะก็มีคนในแวดวงการเมืองเนี่ย
เอามาให้ดูครับนะครับเอามาให้ดูเสร็จเราเห็นเราก็เรียกว่าเอ๊ะ
เออมันก็แปลกแต่ก็ตรวจสอบครับ นะครับแต่ว่าข้อมูลยังย้ำอยู่นะฮะ
วันนั้นเนี่ยเอกสารที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเอกสาร เป็นใบขวางนะครับ
โทรมาสี่สี่ชื่อสองชื่อแรกก็นามสกุลลิ้มเจริญ
รัฐแล้วก็ชื่อที่สามคือชื่อพิธาชื่อที่สี่เป็นบุคคลอื่นนะครับ
แต่เป็นเอกสารเนี่ยนะครับอ่าณเจ็ดเมษาหกหกครับ
จำพศดีนะครับหลายท่านเนี่ยก็ยังถามผมอยู่ว่า
ทำไมรู้ตั้งนานแล้วเพิ่งมาร้องเก็บไว้ทำไมอ่า
มันเจ็ดเมษาหกหกนะครับ คุณคุณเรืองไกรเพิ่งได้เอกสารเจ็ดเมษายน
เจ็ดเมษาหกหกเนี่ยแล้วเอกสารแผ่นนี้พิมพ์ขึ้น
สามพฤษภาหกหกครับผมเห็นวันที่ห้าห่างกันสองวัน
เพราะหลายคนไปบอกว่าคุณเรืองไกรไปรับงานใครมาไป
ดองเรื่องไว้ไอ้ดองเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีหรอกแต่ว่า
มันเกิดจากการที่คนของทางเก้าไกรเองเนี่ยบอกว่าโอ้เห็นมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
ในพักการเมืองทุกพักที่เป็นอยู่ขณะนี้นะฮะ ครับ ทุกพักนะครับ
พลังประชารัฐนะครับรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทย
ก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาธิปัตย์อะไรเนี่ยนะครับ
มีอะไรเขาก็มาให้ผมดูอะไรเราตรวจสอบได้เราก็ตรวจ
แต่ว่าเราจะไปบอกว่าคนนี้มาบอกให้ไปตรวจคนนั้นอะไรเนี่ย
ไม่ง่ายขนาดนั้นเราดูเสร็จแล้วเราเห็นอะไรเราถึงตรวจ
พักจริงจริง ก่อนหน้านี้คุณเรือง ก็มี ก่อนหน้านี้
เสียงสองเสียงอะไรเนี่ยก็ก็มีข้อมูลให้ดูทั้งนั้นนะครับ อ่าก่อนหน้านี้คุณเรืองไกร
เหมือนกับเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามีคนในก้าวไกลนี่แหละ
ที่ ยื่นเรื่องมาบอกขอให้ตรวจสอบหน่อยแต่ให้ตรวจสอบกับทางฝั่งของเพื่อไทยเขา
แล้วก็เลยไปเจอทางคุณพิทาอย่างเงี้อันนี้ใช่ไหมฮะ
ตกลงข้อมูลนี้ยืนยันหรือไม่ยืนยัน อันนั้นเนี่ยเป็นกรณีคุณหมอสุรพงศ์
อ่าหมออ่าคุณหมอเลี้ยบ อ่าวันนั้นเนี่ยผมไปที่เอ่อ
ไปยื่นหนังสือร้องตรงด้านธรรมเนียบศูนย์รับหนังสือร้อง
ครับแล้วก็พักเพื่อไทยประชุมช่วงโควิดต่างจังหวัด
เขาก็ถามมาว่าคุณหมอสุรพงศ์เนี่ย
เป็นผอพักได้ยังไงหรืออะไรตำแหน่งเนี้ยนะ
แล้วก็ขึ้นเวทีประชุมใหญ่เนี่ยถ้าทำได้
เขาก็ยกตัวอย่างว่าแล้วอนาคตใหม่กรรมการที่ถูกตัดสิทธิ์ก็เป็นได้ใช่ไหม
นี่นี่คือเหตุนะครับเหตุเสร็จเราก็กลับมาดูพอดูเสร็จเราก็ตรวจตรวจเสร็จเราก็ร้อง
ร้องว่าอันนี้เข้าข่ายครอบงำควบคุมชี้นำตามมาตรายี่สิบแปดหรือไม่
ครับ นะฮะแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับกรณีหุ้นครั้งนี้นะครับ
มีคนในแวดวงการเมืองเนี่ยเอามาให้คุณเรืองไกรดู
แล้วก็ไปได้เอกสารก็คือเอกสารเจ็ดเมษายนหกหกใช่ไหมฮะ
เอกสารณณเอกสารณเจ็ดเมษาหกหกพิมพ์ณสามพฤษภาหกหก อ่า

แล้วก็พบว่ามันมีข้อมูลตรงนี้ก็เลยไปยื่นเรื่องร้องกับกรกต.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะจากนั้นนะฮะ
ผมขอเอกสารกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย
ทั้งหมดรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ
ของปีหกสี่นะครับ
เพราะตอนนั้นมันผู้ถือหุ้นปีหกห้านะครับ

หกเนี่ยเราก็ขอมาดูเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสองรายชื่อ
ผมก็เห็นชื่อคุณพิธาเนี่ยถืออยู่ก่อนล่วงหน้าแล้วครับ
แต่ผมต้องดูทั้งหมดเพราะผมอยากรู้ว่า เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง รายชื่อ
มีผู้สมัครรายอื่นด้วยหรือไม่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
ทั้งหมดนี่มีคุณพิธาคนเดียวนะ
ผมให้ใหม่หมดเลยคือ

ซึ่งก็มีคุณพิธาคนเดียวครับ มั่นใจใน
มั่นใจยังไงว่าคุณพิธาเนี่ยเขาเขามีปัญหาตรงนี้จริง
จากคำให้สัมภาษณ์ของทางเก้าไกรเอง
ที่บอกว่าถือไว้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วรู้รู้อยู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็อธิบายว่าไปยื่นแล้ว
พอไปยื่นแล้วผมก็ต้องกลับไปเปิดบัญชีคุณพิธาที่ยื่นเมื่อเอ่อเมื่อเข้ารับสอสอเนี่ยยี่สิบห้าพฤษภาหกสอง

ผมถึงถามว่าไอ้ที่ให้สัมภาษณ์มันคืออะไร
สุดท้ายเลขาปปชก็บอกมายื่นเพิ่มเติม

เหมือนกับคนของ ก้าวไกรที่สมัครเขาครั้งนี้ด้วย

อันนี้เขาเป็นผู้สมัครนะอ่าอันนี้ไงผมถามว่าเอ๊ะไปเก็บไว้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมผมไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อนไง
คือ ผมว่าถ้าบอกตั้งแต่ตอนนั้นหรือมีพูดหรือเห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะผมร้องตอนนั้นตัดสิทธิ์ไปแล้วนะ
วันนี้คุณพิธาสมัครบัญชีนายกวันนี้ไม่มีฝากหนามเลย คือ
คือคุณเรืองไกรกำลังจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยที่ไปยื่นไว้แล้วถ้ากรกตส่งเรื่องไปตรวจสอบ
ถ้ามีผลการตัดสินออกมาสมมุติถ้าคุณพิธาผิด มันจะย้อนหลังไปถึงช่วงปีหกสองด้วยเหรอ สมัยนั้น
ก็ผิดฐานะถือหุ้นสื่อถูกไหม มันจะผิดไปถึงตอนปีหกสองเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คนหนึ่งอะคุณอะไรธัญวัฒน์อะไรน่ะก็ก็ผิดไป
เมื่อผิดไปแล้วก็หมดแต่ว่าการถือหุ้นสื่อเนี่ยเขาไม่ห้ามลงใหม่นี่
อ่า เข้าใจไหมฮะครับ
เมื่อไม่ห้ามลงใหม่เนี่ยวันนี้เราก็มาสมัครใหม่
คุณอะไรเห็นหลอดเนี่ยเขาก็สมัครในนามก้าวไกลอยู่
เหมือนกับตอนนั้นผมผมร้องนายกสมัครวันรุ่งขึ้นนายกสมัครก็
โหวตเป็นนายกได้ แต่แต่ณขณะเนี้ยถ้าเขาไม่เอาไงเขาไปเอานายกสมชายไง
ถ้าถ้ากรณีการการยื่นณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณพิทาผิดจริง
ก็จะมีผลเกี่ยวกับการเป็นสอสอในรอบนี้คือหกหก
คือในรอบนี้ถ้าผิดเนี่ยมันช่วงเวลาเนี่ยมันพอดีกันนะครับ
เพราะเราสมัครผู้แทนนะครับเอ่อวันที่ไหนสาม
สามถึงเจ็ดเมษาถูกไหมครับครับในการที่สมัครสามถึงเจ็ดวันแรกเนี่ย
เราต้องสมัครบัญชีเขตเขตเลือกตั้งส่งเขตเลือกตั้งแล้ว
ถึงจะยื่นบัญชีรายชื่อได้ในวันวันรุ่งขึ้น อ่าใช่ฮะ
ก็เท่ากับว่าคุณพิทาอยู่บัญชีรายชื่อ แล้วก็บัญชีนายกนะครับ
บัญชีรายชื่อและบัญชีนายกต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามในการถือหุ้นสื่อ
เพราะฉะนั้นการสมัครครั้งนี้ถ้า หุ้นไอทีวีเป็นปัญหา
คุณพิธาก็จะถูกถอดออกจากบัญชีรายชื่อและบัญชีนายก
หมายถึง แคนดิเด ตนายกก็ เป็น ไม่ได้ แคนดิเดตนายกก็เป็นไม่ได้เหรอ อันนี้ตามกฎหมาย นะครับฮะ
เป็นไม่ได้ครับเปิดรัฐธรรมนูลดูเปิดกฎหมายสอสอ
มาตราสิบสามสิบสี่ดูมาตราเอ่อนายกเนี่ยนะครับ
มาตราหนึ่งหกศูนย์ อาจารย์ปริญญาเป็นนักกฎหมาย
ก็ลองเปิดตามที่ผมพูดอะนะครับ อ๋อ ไม่ไม่ต้องรอให้เขาเป็นนายกก่อน
แบบโหวตเลือกแล้วว่าคุณจะได้เป็นนายกแล้วค่อยไปเคลียร์
หุ้นสื่ออย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะ คือคนแค่เป็นแคนดิเดตนายก
คุณก็ต้องเคลียร์ทั้งหมด โดยคุณสมบัติแบบนั้นเลยเหรอฮะ
ถูกต้องครับ อันนี้คุณเรืองไกรยืนยันว่าไปดูกฎหมายมาเรียบร้อย
ยืนยันว่ามันเป็นอย่างนี้จริงจริง รัฐธรรมนูลเขียนไว้กฎหมายพระราชบัญญัติ
อบรัฐมนุนสอสอเขียนไว้ครับ โอ้เพราะฉะนั้นถ้าที่ที่คนบอกว่า
เอาไม่เป็นไรต่อให้ผิดจริงก็ไม่ได้เป็นสอสอ
แต่เป็นนายกได้อันนี้คุณเรืองไกร ยืนยันว่า ไม่ได้ ไอ้ ที่บอกกับ อ่า
พูดเองผมยังบอกว่าเป็นสอสอมาสี่ปี
ยังอ่านรัฐมนูลไม่เข้าใจเหรอ
เขาคงสถานะไว้เพื่อการฟ้องร้องเท่านั้นเอง
คนละประเด็นเลยคือคนที่พูดเนี่ย
ครับ นะครับเวลาตรวจพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ
ต้องต้องอย่ามีอะไรนะจิตใจเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
ยังไงฮะ เขามีปัญหาในเรื่องสัญญาร่วมการงาน
ตามความในรัฐมนุนมาตราเก้าสิบแปดอนุสามเนี่ย อืม สี่ข้อหลักๆที่ผมส่งกกตเมื่อวานเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับสัญญาร่วมการงานโดยเฉพาะนะ
เพราะฉะนั้นคุณเรืองไกรยืนยันว่าเขายังประกอบกิจการสื่ออยู่
ส่งกรกตว่าเขามีวัตถุประสงค์อย่างนี้
ยังประกอบกิจการอยู่ก็เป็นการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ประเด็นหนึ่งนะที่คุณ เพื่ออันนี้มันเอกสารราชการนะครับ อ่า
คุณเรืองไกรยืนยันว่าตรงนี้มันมีเอกสารให้เห็นอยู่มีมีหลักฐานให้เห็นอยู่
แต่ทีนี้คุณเรืองไกรอีกข้อนึงถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้แต่หุ้นหุ้นที่คุณพิธาถืออยู่อะ สี่หมื่นสองพัน หุ้นอะ
มันน้อย มันไม่มีผลต่อการไปแบบไปมีอำนาจในการที่จะไปสั่งการอะไรให้เขา บริหารสื่อ
ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งการทำงานการเมืองอย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้ฟังขึ้นไหมในมุมของคุณเรืองไกร ก็ก็ผมถามนักกฎหมายที่สอนหนังสือสอนตำรา
ในคดีความเนี่ยนะครับผมอ่านตามรายลักษณ์อักษร ที่ปรากฏ นะครับมาตราเก้า
แปดวงเล็บสามเขียนว่าไม่ให้เป็นเจ้าของ หรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเขียนแค่นี้ฮะ
จะกี่หุ้นก็ไม่ได้ในมุมของคุณเรืองไกรคือจะกี่หุ้นก็ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คุณภาคภูมิฟังก่อนนะฮะมาตราสี่สิบ
แปด ของรัฐมนูลห้าสิบเนี่ยเขียนอีกอย่างหนึ่งนะ
ไปเทียบตัวหนังสือต่อตัวหนังสือเราแปลความกฎหมายตามตัวหนังสือที่บรรยัติ
ส่วนคนจะไปอธิบายความขยายความเนี่ยถามว่าพวกคุณเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
หรือไป ออกกฎหมายเหรอ นะครับแล้วกรณีเมื่อ
รัฐมนุนห้าสิบเนี่ยตอนผมร้องตอนนั้นกรกตส่งไปเกือบร้อยคน
ครับ สอยมาหกคนเนี่ยนะครับ คนหนึ่งถือหุ้นปตทตอนนี้
เป็นสอสอแล้วไปถึงสองหมื่นหุ้น หุ้นปตทสองหมื่นหุ้นจากกี่กี่กี่ล้านหุ้นอะ
ผมผมไม่ทราบอะ ในคำวินิจฉัยนั้นเขาบอกว่า หุ้นเดียวก็ผิด
คุณเรืองไกรผมผมขออีกเรื่อง ผมขออีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าเรื่องหุ้นคุณพิธาเนี่ย
ได้ฟังรายละเอียดต่างจากคุณเรืองไกรแล้วสุดท้ายก็ต้องให้กกตวินิจฉัย
หรือว่าจะส่งต่อไปยังสารลำนูนก็อันนี้ก็ต้องไปฟังกันอีกทีนึงนะคุณเรืองไกรนะ
อันนี้เมื่อวานเป็นการยื่นยื่นแบบไหนฮะยื่นร้องเรียนให้ตรวจสอบเลย
พูดกฎหมายเฉพาะก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูลว่า
เป็นพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี หก
มาตรายี่สิบแปดครับมาตรายี่สิบแปดถ้าฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตรา
ว่าจะยุบพักหรือไม่
บันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ย เขาบอกว่าพักการเมืองจะต้อง
คนที่ไม่ใช่สมาชิกเข้ามาควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง
การที่พักการเมืองหนึ่งไปยอมให้อีกเจ็ดพักการเมืองเนี่ย
มาตกลงเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนเนี่ยแถลงข่าวแล้วก็เซ็นชื่อกัน
ปั๊บปั๊บปั๊บเย็นวันที่ยี่สิบสองอะ มันเข้าเงื่อนไขที่จะต้องร้องตามมาตรายี่สิบแปดหรือไม่
แต่เขาตกลงกันก็หมายความว่าไม่มีใครครอบงำเขาไม่ใช่เหรอฮะ
เขาไม่ได้ถูกใครมาแบบมาครอบงำมา บังคับมา สั่งการอะไรก็
เขาตกลงกันนะฮะตกลงกันด้วยความเข้าใจว่าเออเขาจะทำงานแบบนี้ด้วยกันอย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะ
ก็รัฐธรรมนูญผมถึงเท้าความไง ว่าสสหรือสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ภายใต้อานัตมอบหมาย
อันนี้คุณตกลงกันจะทำนู่นจะทำนี่จะเอาหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองจะเอากัญชาไม่เอากัญชา
มันมันเป็นเหตุที่จะร้องไหมล่ะ แต่แก้ต่างอย่างคุณภาคภูมิก็ดี
ใครที่จะเชียร์จะช่วยเนี่ยนะครับ บอกให้เขาไปแก้ต่างที่กรกต
ผมไม่ได้แก้ต่างให้เขานะผมผมถามเฉยผมสงสัย ครับ ไม่เป็นไรครับ
หลายคนก็พยายามจะเชียร์ผมอะไรเนี่ยไปให้กรกตเขาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาสอบครับเขาสืบสวนไต่สวนเนี่ย
ถ้าเขาเห็นว่ามีมูลเขาก็ส่งสารรัฐธรรมนูล สารรัฐธรรมนูลอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกกตก็ได้
คุณเรืองไกรครับ สุดท้ายครับแหมเวลาผมได้เท่านี้จริงๆคุณเรืองไกรสุดท้ายเนี่ย
คือชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาดูข่าวอยู่หรือว่าเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็อาจจะติดใจสงสัยในในบางส่วนนะนะว่า
คุณเรืองไกรทำไมไปจ้องเล่นงานทางฝั่งก้าวไกลหรือว่าจะเป็นฝั่งของซีกของ พรรคร่วมที่กำลังจับมือกันอยู่หรือเปล่า
หรือไปรับงานใครมาหรือเปล่าคุณเรืองไกรมีอะไรอยากอธิบายให้ให้ประชาชนที่ดูที่ฟังอยู่เข้าใจหน่อยไหมฮะ
จริงถ้าคนเขามีเจตนาที่มองเห็นว่าเราไม่บริสุทธิ์เราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก
แต่ทุกคนก็ลืมก่อนหน้านี้ผมร้องคุณนิพนธ์บุญญามณี ครับ
นะครับว่าสมัครมาได้ยังไงในเมื่อเคยถูกคำสั่งของมธหนึ่งนะฮะเรื่องสงขาเนี่ย
นะครับคุณนิพนธ์เขาก็บอกโอ้คุณเรืองไกรอย่างนั้นอย่างนี้
สามครั้งในที่สุด กรกตโดยเลขาก็ดีผู้ช่วยเลขาก็ดีเขาก็บอกว่ายังไม่
เข้ารักษณะต้องห้าม เพราะศาลปกครองคุ้มครองว่าคุณนิพนธ์เนี่ยสมัครได้
คือคุณเรืองไกร คุณเรืองไกรกำลังจะบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเรืองไกรก็ตรวจสอบเหมือนกัน เก้าสิบแปดนี่แหละ
ไม่ได้ว่าตรวจในฝั่งนี้ อย่างอย่างท่านนิพนธ์บุญญามณีให้ให้ทราบเลย นะครับ
แต่คนเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ได้มองไง
ตู่เคยตรวจไหมฮะพลเอกประยุทธ์เคยยื่นเรื่องตรวจสอบไหมฮะ
ของท่านนิพนธ์เนี่ยผมก็ตรวจตรวจก่อนคุณพิธาอีก
พลเอกประยุทธ์แล้วฮะเคยยื่นเรื่องคนอื่นไหมหัวหน้าพรรคอื่น
นั่นมันเลยช่วงเลือกตั้งไปนะเอาช่วงเลือกตั้งครั้งนี้มาตราเก้าสิบแปดเนี่ยนะครับ
ผมร้องท่านนิพนธ์ว่าเคยถูกสั่งให้ออกจากอะไรนายกอบจสงขลาอะไรสักอย่างนึงเนี่ย

นะครับท่านนิพนธ์ก็ให้ข่าวบอกมาโอ้คุณเรืองไกรร้องนั่นร้องนี่
ผมให้ความเป็นธรรมกับท่านว่ากรกตเขาตรวจให้แล้วเขาบอกว่า

สารคุ้มครองก็สมัครได้

เชียร์มามาชอบหรือไม่ชอบผมหรือชอบคุณพิธาเนี่ยก็พยายามที่จะถาม
ผมบอกให้กรกตเขาตรวจสอบเถอะ
อ่าได้ครับ อ่าเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงสอบถามรายละเอียดกันใหม่นะครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณเรืองไกรครับ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์ปริญญาผมขอพักครู่หนึ่งด้วยความรวดเร็ว
ช่วงหน้ากลับมาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยนะครับ

ผู้ชมครับตั้งแต่มีกรณีเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ย

เอาละเรื่องเอกสารอะไรก็เอาเป็นว่าเขาไปหาหลักฐานของเขามา

จะมาเคลียร์ตอนนี้เพื่อรับตำแหน่งนายกก็ไม่ทันหรอกนะ

ผมคิดว่าถ้าหากว่าดูเฉพาะ คดีของคุณธนทร
ตอน ปีหก สอง ครับคือ ปีหก สองนะครับ

แล้วก็ดู ฟังคำร้องของคุณเรืองไกร

หมายถึงว่าจะจะไม่ได้จะโดนแน่

จะโดนแน่ถ้าเกิดยึดตามที่คุณธนทรโดนตอนนั้น

ไม่ทราบว่าได้ไปอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ

นะครับก็มีคดีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญอีก สองสาม คดี
ครับแล้วคดีซึ่งเป็นคดีที่วางหลักเอาไว้เป็นเป็นฐานเลยนะ

เขารวมกันเป็นคำวินิจฉัยเดียวกันนะครับทับสองห้าหกสาม นะครับ

เขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับ

ผมอ่านนะครับ ความมุ่งหมายคือไม่ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับ
เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด
เพื่อป้องกันไม่ให้อาศัยความได้เปรียบ จากการเป็นเจ้าของกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ หรือเป็นโทษแก่บุคคลใดเพื่อประโยชน์ในทางการเมือง อ่า
และใช้อำนาจครอบงำสื่อมวลชน อันจะทำให้สื่อมวลชนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นอิสระและเป็นกลาง
อันนี้ท่านวางหลักไว้ ทีนี้ ท่านก็วางว่าถ้างั้นก็ต้องดูนะฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องดูว่าในขณะที่รับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอเนี่ย นะครับไอ้ประกอบ
หุ้นที่ถือเนี่ยนะครับเป็นถือว่าเป็นกิจการหุ้นอันนั้นที่ถืออยู่เนี่ย
ที่ถือหุ้นกิจการถือหุ้นอยู่เนี่ยนะครับเป็นกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
ใดหรือไม่ นะครับแล้วถ้าหากไม่เป็นสื่อก็ไม่ต้องดูต่อว่าถือหุ้นหรือเปล่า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
แยกเป็นสองอันนะครับพอถือว่าเป็นสื่อปุ๊บค่อยดูต่อว่าถือว่าถือหุ้นไหม
ทีนี้มันมีคำวินิจฉัยนะครับ ของคุณพิธาสี่หมื่นสองพันหุ้น
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นคือ มีวัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของสื่อนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อดูงบกำไรขาดทุนนะครับ บริษัทไม่มีรายได้ใดจากการให้บริการ นะครับ
อีกทั้งเมื่อพิจารณารายได้ของบริษัทแล้วในปี สองห้าหกศูนย์ แล้วเป็นรายได้ ที่มาจากการประกอบกิจการฝึกอบรม
ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์แต่รายได้ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจาก การ ประกอบกิจการสื่อ
ดังนั้น ข้อได้จริงจึงฟังได้ว่าบริษัทนี้นะครับไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ
ดูวิธีการที่เป็นการฝึก อันนี้นี่เห็นไหมท่านดูตรงนี้

ชนะหาเสียงเลือกตั้งมี

เขาถือว่าแม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์อยู่

ในทางปฏิบัติแล้วไม่ได้มีรายได้จากสื่อ

อีกอันหนึ่งนะครับเป็นบรรทัศน์ได้เหมือนกันนะครับ
ก็คือว่าวัตถุประสงค์เนี่ยมีครับ

ของคุณประกอบมุ่งเจริญพร

ก็บอกว่าแม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์นะครับ
ประกอบกิจการให้บริการด้านวิทยุโทรทัศน์ นะครับ
ซึ่งดำเนินการหลักเกี่ยวกับการผลิตรายการ

แต่ว่าแบบต่างทางการค้านะครับ

ธุรกิจกีฬาอาชีพ นะครับ

และหมายเหตุประกอบงบการเงินระบุว่า
ประกอบกิจการกีฬาฟุตบอล

ง่ายคือสารท่านดูลงไปถึงในทางปฏิบัติ

แล้วก็ไม่อยู่ในตลาดหุ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าเจ็ด
หลังจากถูกคำสั่งให้จอดำตอนนั้นใช่ไหม

แล้วที่ยังเป็นบริษัทอยู่เพราะมีการฟ้องร้องกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะมีการฟ้องร้อง

ถ้าเทียบเคียงกับกรณีของที่ผมยกให้ฟังเมื่อกี้

รายได้ที่มาจากไม่ได้ไม่ได้สื่อ
รายได้มาจากการฝึกอบรมก็ไม่นับว่าเป็นสื่อ

จากข้อมูลที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับ

เป็นหนี้อยู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท

ถ้าคิดจากหุ้นนะครับเอ่อ

สี่หมื่นสองพันที่เป็น ผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกที่คุณพิธาบอก

แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแค่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์

ของพรรคทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยกรณีของ

รายได้ที่มาก็มาจากเรื่องของ

ไอ้หุ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ต่อให้กี่หุ้นก็ถือว่าถือเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่ออาจารย์ผมขอพักครู่เดียว
เพราะคุณเรืองไกรบอกว่า จะมาขายทิ้งตอนนี้ก็ไม่ทันหรอกนะเพื่อรอรับตำแหน่งนายกอะ
เพราะว่าเขานับตั้งแต่เป็นแคนดิเดตนายกแล้วที่ยื่นใบสมัครอะ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยครับข้อกฎหมายเขาว่ายังไงพักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมรอฟังอาจารย์ปริญญากันอยู่เยอะเหลือเกินวิเคราะห์เรื่องหุ้นสื่อไอทีวี
อาจารย์แสดงว่าทั้งสารลำนูนหรือว่าสารดีกาเคยมีคำพิพากษาเหล่านี้ทั้งนั้น
คือเรื่องของศาลฎีกาเนี่ยนะครับก็มีคดีเรื่องของ คุณ ชาญชัยอิสระเสนลักษณ์

เพราะว่าคุณชาญชัยเนี่ยสมัคร สอสอนะครับแล้วกรกตเขาไม่รับสมัคร
เขาเลยไปร้องต่อสารดีกาแผนกคดีเลือกตั้งสารดีกาก็บอกแค่สองร้อยหุ้นเนี่ย
เป็นสัดส่วนที่น้อยมากไม่มีอำนาจสั่งการใด
นี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเจตนารมณ์ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้ในคดีที่ สิบแปด ถึง สิบเก้าทับสองห้าหกสามเนี่ย
เจตนารมณ์ของเรื่องนี้คืออะไรครับไม่ต้องการให้สอสอในครอบงำสื่อ
ให้คุณให้โทษในทางการเมืองใช่ไหมประชาชนจะได้เมื่อครอบงำสื่อก็คือครอบงำประชาชนนะครับ
แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ครอบงำสื่อนะครับคดีนี้ก็เป็นบรรทัศน์นะครับ
เมื่อถือหุ้นเพียงแค่สองร้อยหุ้น นะครับไม่มีไม่มีอิทธิพล
ทีนี้กรณีของคุณพิธาเนี่ยนะครับ สี่หมื่นสองพัน หุ้นฟังดูเยอะใช่ไหม
แต่สัดส่วนเนี่ยเมื่อดูเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า คือมันน้อยมากๆอะ นะครับ
ถ้าบรรทัดฐานเดียวกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีอำนาจอะไร
ทีนี้แต่แนวทางของคุณพิธาเนี่ยมันเลยชั้นศาลดีกาไปแล้ว
ถ้าจะยื่นคือต้องไปสารลำนูนแล้วเพราะว่าประกาศรับรองผลเลือกตั้งแล้ว
คือผมเรียนว่างี้ฮะในเรื่องนี้ มันเป็น ปัญหาของเราด้วย
ที่เรามีศาลเนี่ย ในการพิจารณาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการรับสมัครการตัดสิทธิ์
และคดีคดีเลือกตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ศาลฎีกา แต่การตัดสิทธิ์ นะครับ ครับ
สสเนี่ยให้พ้นตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญมันก็เลยมีปัญหากันอยู่
แต่ผมเรียนว่า สารดีกาส่วนหนึ่งท่านก็มาอยู่ใน สารรัฐมนูล
คือผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มันก็ต้องมีบรรทัศน์
บรรทัศน์ของสารรัฐมนูลบอกว่า มีสองประเด็น
หนึ่งวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นเป็นสื่อมวลชนไหมนะครับถ้าไม่เป็นก็จบ
ไม่ต้องดูต่อนะครับถ้าดูบรรทัศน์ที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ย
ไอทีวีเนี่ยไม่ประกอบกิจการมาสิบเจ็ดปี
รายได้ที่มีก็เป็นรายได้จากดอกเบี้ยกับเงินลงทุน
แล้วแถมติดลบอยู่พันหกร้อยล้านบาทเป็นหุ้นที่ติดลบ
ทีนี้เรื่องการ สมมุติถ้าบอกว่าเป็นเป็นเป็นเป็นสื่อ ก็ต้องไปดูเรื่องจำนวนหุ้น ใช่ไหม ครับ ครับ
อันนี้คือผมคิดว่าถ้าหากว่าคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นไทยรัฐทีวีอย่างเงี้ย
อันนี้ผิดแน่นอนไม่ต้องมาอธิบายไม่ต้องช่วยเลย
นี่พูดไปมันเป็นเรื่องของการว่ากันตามหลักการนะครับ
ไม่ได้ช่วยหรือไม่ช่วยว่ากันตามหลักการว่า
ความเป็นธรรมเมื่อไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการมาสิบเจ็ดปี
แล้วแถมหุ้นติดลบอยู่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับ

ที่คุณเรืองไกรบอกว่ามันมันพันมาถึงแม้ตั้งแต่เริ่มสมัครเป็นแคนดิเดต
ขออีกนิดนึงนะครับมันก็มีประเด็นอีกนะ
คือกองมรดกเนี่ยเขายังไม่ได้แบ่ง ตามหลักกฎหมาย
ถ้ากองมรดกยังไม่แบ่งเนี่ยนะครับมันยังเป็นของรวมอยู่
เป็นของรวมก็นับเป็นเจ้าของรวมแต่ว่า ถ้าหากว่ากองมรดกยังไม่แบ่งเนี่ย
ถือหรือยังว่าเป็นเจ้าของหุ้นอันนั้นก็มีประเด็นตรงนี้อยู่นะครับ
ที่ที่สารรัฐมนูลไม่เคยมีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้
อาจารย์เอาเอาเรื่องแคนดิเดตหน่อยตกลงว่ากฎหมายแล้วเขาพันไปถึงตอน
คนที่เสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของแต่ละภาคการเมืองตอนยื่น
สอสอบัญชีรายชื่อแล้วยื่นคันดิเดตนายกเนี่ย
เขาต้องเคลียร์หุ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า คือมาตรา
มาตรา แปดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงเรื่องของว่าที่นายก
คือจะเป็นนายกได้เนี่ยต้องเป็นว่าที่นายกพักหนึ่งไม่เกินสามคน
ปรากฏว่าที่มาตราแปดสิบเก้าเขาก็วงเล็บสองเขาบอกว่า
ผู้ได้รับการเสนอชื่อเนี่ยต้องมีคุณสมบัติ
และไม่มีลักษณะต้องห้ามที่เป็นรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ
ก็มีตรงนี้อยู่ นะครับทีนี้ก็ประเด็นคือก็เป็นเรื่องที่ต้อง
ประการที่สองเนี่ยในแง่ของการถือหุ้นโดยสัดส่วนแค่ ศูนย์จุด
แล้วแถมถือไม่ได้ไม่ได้โดยตรงนะเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยจะนับได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า คุณพิธาก็คือถ้าเกิดว่ากกตส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจริงเนี่ย ต้องฟัง
ก็ต้องไปสู้ในประเด็นเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเกิด จะบอกว่าอุ๊ยงั้นก็หมดสิทธิ์แต่สสแล้วเป็นนายกได้เนี่ย ถูกต้องครับ
แสดงว่าข้อกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าแคนดิเดตนายกก็มีคุณสมบัติในการยื่นรายชื่อ
ก็มีประเด็นที่ที่เราต้องฟังกันต่อไปประเด็นคือผมเชื่อว่ากกตเนี่ย
ถ้าหากว่าถ้าจะบอกว่าเป็นสอสอไม่ได้ผมเชื่อว่ากรกตต้องส่งสามนูล
แต่ถ้าหากกรกตบอกว่าถ้าพิเคราะห์ตามแนวทางมาตรฐานของศาลดีกา
คดีคุณชาญชัยถึงแค่สองร้อยหุ้นเนี่ยไม่นับว่ามีอิทธิพลครอบงำ
กรณีคุณพิธา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าบรรทัดฐานเดียวกันก็ไม่ต้องส่งก็ได้
กกตไม่ส่งก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ต้องดูกกตแต่ผมไม่เชื่อว่ากกตจะสอย
ผมเชื่อว่ากกตจะประกาศนะครับเพราะว่ามีคดีของคุณชาญชัยเป็นมาตรฐาน
ผมเชื่อว่าถ้ากรกตจะไม่ให้เป็นสอสอเนี่ยกรกตจะประกาศเป็นหมายถึงว่าประกาศเป็นสส
แล้วค่อยส่งสามนูนวินิจฉัย อาจารย์สุดท้ายฮะครับเวลาหมดจริงคิดว่าไอ้ขวากหนามต่างๆของคุณพิธาเนี่ย
ระหว่างเรื่องหุ้นสื่อกับเรื่องหาเสียงอีกหกสิบสี่เสียงให้โหวตเป็นนายกให้ถึงสามเจ็ดหกของรัฐสภาเนี่ยอันไหนยากกว่า
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะพอๆกันนะ แล้วเผลอๆเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน พอๆกันเลย
เป็นอย่างนั้น แต่เรื่องสำคัญคือในพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยที่เพื่อไทยกับก้าวไกลที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทน
ก็ผมคิดว่าก็อย่าไป อย่าไปเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันเป็นเรื่องตกลงกันได้แล้วก็เดินหน้าไปนะครับ
ในสู่การที่เป็นรัฐบาลที่มาจากหีบบัตรเลือกตั้งของประชาชน ทั้งนี้ไม่ว่าพรรคไหนนะครับ
ถ้าได้อันดับหนึ่งแล้วรวมเสียงได้เกินครึ่งเขาก็มีสิทธิที่จะเป็นรัฐบาลนะครับที่ประชาชนเลือกมา
อันนี้ก็เป็นข้อที่เรียกว่าถ้ามีข้อไหนเนี่ยที่มันเป็นเรื่อง ไม่ไม่ได้ผิดอะก็ควรจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ควร ครับ
ไม่ควรจะไปสอยอะไรแบบนั้นนะครับ
ไว้มาวิเคราะห์กันใหม่วันนี้ขอบพระคุณจริงครับอาจารย์
เวลาหมดนะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับ
ภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง